เรายังก่อติดการเคลื่อนร่างของคุณแหวนธิติมานะคะ
จากโรงพยาบาลสิริราชค่ะ ไปบำเพ็ญกุศลนะคะ ตามศาสนาที่วัดธาตุทองค่ะ
บรรยากาศล่าสุดนะคะจะเป็นอย่างไรติดตามได้ค่ะจากคุณรัชนีคำหนึ่งควรค่ะ
บอกเลยนะคะว่าคุณแหวนธิติมาเนี่ยค่ะมีความทรงจำดีๆกับแฟนเพลงมากเลย
ระหว่างที่เธอนั้นป่วยนะคะก็ไม่เคยที่จะแสดงอาการที่อ่อนแอให้แฟนๆได้เห็น
นี่แหละค่ะเราจะได้เห็นกำลังใจจากเธอนะคะ
บอกเลยว่าเมื่อวานนี้ค่ะเรามีบทสัมภาษณ์ของเธอนะคะ
แหวนบอกเลยว่าในการป่วยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงความอ่อนแอ
ให้กับคนรอบข้างได้เห็นนะคะ
มาวันนี้ค่ะแฟนเนี่ยก็เอาความเข้มแข็งนั้นนะคะ
มาเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วย ส่วนตอนนี้นะคะบรรยากาศสดๆค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ในการเคลื่อนร่างคุณแหวนธิติมาจะเป็นอย่างไร
ติดได้ติดตามได้จากคุณรัชนีคำนึงควรค่ะ

เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครอบครัวของร็อกเกอร์หญิงระดับตำนานแหวนธิติมาสุตะสุนทร
ได้นำร่างของคุณแหวนนั้นไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดธาตุทอง
ซึ่งจะมีพิธีรดน้ำศพเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาวันนี้ค่ะ
ครอบครัวของร็อกเกอร์หญิงระดับตำนาน
คุณปุ๊กรุงเกษมสามีและลูกสาวน้องปันเต็มฟ้า
ได้เดินทางมาถึงที่สาราพิธีศพโรงพยาบาลสิริราช
ตั้งแต่เมื่อช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาครอบครัวของร็อกเกอร์หญิงระดับตำนานแหวนธิติมาสุตะสุนทร
ได้นำร่างของคุณแหวนนั้นไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดธาตุทอง
ซึ่งจะมีพิธีรดน้ำศพเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาวันนี้ค่ะ
ครอบครัวของร็อกเกอร์หญิงระดับตำนาน
คุณปุ๊กรุงเกษมสามีและลูกสาวน้องปันปันเต็มฟ้า
ได้เดินทางมาถึงที่สาราพิธีศพโรงพยาบาลสิริราช
ตั้งแต่เมื่อช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมา
เพื่อเตรียมเคลื่อนร่างของคุณแหวนไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนาที่วัดธาตุทอง
โดยลูกสาวเป็นคนถือรูปของคุณแม่และนำวิกผมมาด้วย
สำหรับการเคลื่อนล่างนั้นมีไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และโบ๊ทวิบูลนันท์
สองดาราจิตอาสาจากมูลนิธิร่วมกตัญญูมาทำหน้าที่ส่งร่างของคุณแหวน
ไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดธาตุทอง
ซึ่งวันนี้จะมีพิธีรดน้ำศพเกิดขึ้นในเวลา สิบสี่ นาฬิกา
และจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพในเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา
ซึ่งครอบครัวนั้นยังอยู่ในอาการโศกเศร้าและไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
ขณะที่บรรยากาศการเคลื่อนร่างของคุณแหวนทิติมานั้นก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย
มีเพียงครอบครัวคนใกล้ชิดและน้องร่วมวงการอย่างอีทวงไฟมาร่วมพิธีด้วย
และเพื่อเป็นการร่วมรำลึกการจากไปของร็อกเกอร์หญิงคนแรกของเมืองไทย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเกาะติดพิธีทางศาสนา
ซึ่งจะมีพิธีรดน้ำศพเวลา สิบสี่ นาฬิกาและสวดอภิษฐรรมศพเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาที่วัดธาตุทอง
รวมไปถึงภาพบรรยากาศรวมพี่รวมน้องร่วมร้องเรามีเรา
คอนเสิร์ตซึ่งศิลปินกว่าร้อยชีวิตจะร่วมกันร้องเพลงของคุณแหวนธิติมาสุตะสุนทร
ในเย็นวันนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ